เกิดอะไรขึ้นกับคู่รักมาราทอนหรือเปล่านะคะสำหรับพี่เอธินพันธ์แล้วก็พี่แอนทองประสม
พร้อมกับข้อความแบบง้องอนกันสุดฤทธิสุดเด็ดเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นในไอจีของพี่เอ
ก็โพสต์รูปพี่แอนแบบรัว
แคปชั่นน่ารักออกแนวแบบสำนึกผิด

ตอนนี้เขาคืนดีกันแล้วหรือยัง

ไปฟังพี่แอนเมาส์มอยกันเลยจ้า

คือก็เถียงกันเรื่องแค่ว่าใครจะลงรูปไหนแค่นั้นเองนะ
เขาก็จะเป็นคนชอบแบบรู้ว่าแฟนคลับอยากรู้เรื่องแอนไง

วันนี้นางแบบนางแย่งรูปอะไรอย่างนี้
แฟนคลับเข้ามาคุยด้วยนะเขาก็มีความสุขไง
ผ่านจุดนั้นมันหลายปีแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วแต่สมัยก่อนก็มีเยอะค่ะ
คือเวลาเขาซื้อกล้องเขาก็ต้องลองกับแอนก่อนไง

อยากถ่ายคิมเบอร์รี่อยากถ่ายน้องแต้ว
คือเขาอยากถ่ายน้องสวย
ไม่กุ๊กกิ๊กเลย ไม่ได้กุ๊กกิ๊ก
อันนี้เขาเรียกว่าพูดคุยกันธรรมดา
ต้องกุ๊กกิ๊กต้องแบบคู่คนอื่น

หรือต้องการอะไรบางอย่างจากเราอะไรอย่างนี้

เออเขาก็อยู่กันแบบเพื่อนกัน

เพราะฉะนั้นที่ลงไปเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลย

เฉยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คู่นี้น่ารักเนาะนะคะลุ้นอยากจะเห็นพิธีแต่งงานของพี่สองคนจริง ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ
เขาบอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว รอลุ้นกัน นะคะ